คุณผู้ชมถามเข้ามาเยอะมากนะคะว่าลิงอยู่ไหน
พญาวานอนมาหรือยังนี่ลอยดูอยู่เนี่ย

มาแล้วนะคุณผู้ชมอ่าตามคำเรียกร้องมาดูข่าวพญาวานอนกันหน่อยอืม
โปรยไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ยังเอ๊ะพญาวานอนมันอะไรมาไงมาจากไหน

นั่นน่ะตัวยังใหญ่เลยนะ ดูตรงนี้แล้ว
เนี่ยมาทางนี้แล้วค่ะเนี่ยหน้าตัวใหญ่เลยนะ มันยืนนะคะนะคะหน้าหน้าหน้าหน้าหน้าคือตัวลิงนะ
ระหว่าง
ที่ว่าเนี่ยมันขึ้นไปแบบเนี้ยนั่นน่ะ

คืออนุมานจากหน้าของชาวบ้านที่เขาบอกเรา

ใช่ค่ะคือหลายคนพอเห็นข่าวนี้ก็พยายามแบบ

มันเป็นพญาวานอนมันเป็นลิงยักษ์ขนาดไหน

ต้องเป็นพญาวานอนแน่

อันนี้คือซูมขึ้นไปเลยนะคะ

มันก็ต้องแล้วแต่สายตาของคนอีกอะเนอ

ว่าจากบนยอดเขาซูมไป
เห็นลิงตัวไซส์ขนาดนี้คุณผู้ชมว่า

คือเขาหน่อที่บรรพฤษภิษัยนครสวรรค์

เพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถขึ้นไปดูได้ว่ามันจะใหญ่ไม่ใหญ่

เราก็ทำได้แค่มองจากข้างล่าง
เอากล้องมือถือซูมขึ้นไปแบบนี้แหละค่ะ

อยากเห็นแหละว่ามันมันมีอยู่จริงเหรอมันยังไง โอ้แล้วมาวันนี้เจออีกนะ

ชาวบ้านที่ถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ได้
เธอบอกว่านี่เธอตั้งใจมาดู

นะเห็นไหมเขาชี้มือชี้ไม้ว่านู่นไง
นู่นไงนี่แม่แม่
นี่ลางานมาเลยนะรู้ไหมคุณ

ไหม เออไม่ใช่ตัวข้างล่างนะตัวข้างล่างนั่นรูปปั้น ของจริงอยู่ข้างบน
ทีมข่าวเราไปพอดีก็ได้เจอพอดีเลย

แต่ว่าเขาไม่ได้มาอยู่ตรงยอดเขาวันแรก
ที่ว่ามีทางเจ้าหน้าที่ ของทางเทศบาลเขาถ่ายได้ใช่ไหม
เขามาอยู่ตรงส่วนเว้าตรงเนี้ย ใช่ ซึ่งเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงชื่อนางสาวขวัญสุดา
เธอบอกว่าเธอถ่ายภาพนิ่งของพญาวานอนไว้ได้
แล้วเธอไม่ได้เจอตัวเดียวนะเธอเจอสองตัวนี่
นี่ภาพของเธอเองเธอเป็นคนถ่ายเธอบอกเธอเจอสองตัวเลย
น่าจะเป็นพญาวานอนกับคู่ของมันแน่
อยู่คนละจุดกับที่เขามีภาพถ่ายตอนแรกนะ

ชัด เออชัดแจ๋วเลยเห็นไหม
จริงค่ะขนลุกเลย จริง
ตัวใหญ่มากเฉยตอนแรกว่า

ผมเห็นจริง

ตัวใหญ่มากค่ะ

นี่ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้เขาเจอเขาเห็นแล้ว
มันตัวใหญ่ตัวยักษ์มันจะต้องเป็นพญาวานอน

ปีนขึ้นไปเลยใช่ไหม โอ้โห ปีน
ปีนอยู่เหมือนกันแต่มันไม่ถึงจุดนี้เจ้าหน้าที่บอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่า
มันเป็นจุดที่คนขึ้นไม่ถึง
เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าคนหรือเปล่าไม่ใช่แน่

แต่จะเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้นะสุดท้ายก็เป็นลิงจริง
เขาหน่อที่บรรพพิสัยที่นครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเส้นทางผ่านจังหวัดด้วยนะฮะ
ใครไปใครมาก็เห็นวันนี้คุณปิยชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวของเราช่างภาพของเราด้วย
วันนี้เดินขึ้นเขาหน่อนะฮะ ตั้งใจว่าจะขึ้นไปบนยอดเขาหน่อเลย ค่ะ

นี่ฮะแต่ว่าเมื่อเย็นเย็นค่ำเนี่ยพญาวานอนเขาปรากฏตัวให้เห็นแล้ว
เราก็ให้ท่านได้ดูภาพก่อนนี่ภาพมุมกว้างจะเป็นอย่างนี้
เขาจะมีเขาหน่อแล้วจะมีเขาแก้วอยู่ติดติดกัน

ใครไปเนี่ยโอ้โหสวยจริงนะผมว่านะเป็นแหล่งท่องเที่ยว

เห็นไหมคุณปิยชาตินะฮะวันนี้มีชาวบ้านนะครับ
ชื่อพี่นบพรพุ่งแสงอายุสี่สิบหกเป็นชาวบ้านที่เขาชำนาญการขึ้นเขาหน่อมาสิบกว่าปี
พาทีมข่าวของเราขึ้นไปนี่ฮะพี่เขาพาขึ้นไป
ระหว่างเดินนะพี่นพพรก็บอกปิยชาติยอดเขาหน่อเนี่ยนะ มันสูงพันกว่าเมตรนะปิยชาติ
ปียชาติจะขึ้นใช่ไหม ถ้าขึ้นเดี๋ยวพี่พาไป

เดินขึ้นก็ไม่ต้องห่วง เขาทำบันไดปูนซีเมนเอาไว้แล้ว

ปียชาติคือมือสองข้างโหนแล้วนะ
ปียชาติบอกเอาพี่หกร้อยแปดสิบขั้นครบแล้วครับ
พี่นพรบอกอ๋อมีบันไดเหล็กอีกร้อยขั้น

นี่ปียชาติขึ้นไปเจ็ดร้อยแปดสิบขั้นจริงเหรอ?

แล้วก็ถึงจะไปถึงยอดเขาหน่อ
เพราะฉะนั้นที่สงสัยตอนแรกว่าคนหรือเปล่าคนหรือเปล่าคือถ้าเจ้าหน้าที่ขึ้นไปอะไรขึ้นไปเนี่ย
มันก็ขึ้นได้แต่มันยากลำบากมาก

เพราะฉะนั้นถ้าแบบโอ๊ยนักท่องเที่ยวหรือเปล่าชาวบ้านทั่วไปหรือเปล่า

นี่คือแบบจุดที่เป็นบันไดเหล็กแล้วนะ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาบนเขาหน่อนะครับ
ระยะทางก็ตอนนี้บันไดสักประมาณหกร้อยแปดสิบขั้นนะครับ

ต่อไปชาวบ้านบอกว่าจะเป็นหินแล้วก็เป็นบันไดเหล็กครับ
อีกประมาณร้อยขั้นก็จะไปถึงยอดเขาหน่อครับ
ชาวบ้านบอกว่าที่นี่ก็คือแหล่งอาศัยของลิงสแหมนะครับ
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวอาถรรพ์นะครับบอกว่า
มีพญาวานอนนะครับที่ร้องเรียกเหล่าบริวาร
ลิงข้างล่างก็รีบวิ่งขึ้นมาบนเขาแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าข้างบนก็อาจจะมีพญาวานอนก็เป็นได้นะครับ
เราก็เลยตามชาวบ้านมาพิสูจน์ครับ
อีกร้อยขั้นครับเดี๋ยวตามไปครับ
นี่ฮะแล้วปียชาติก็ไปต่ออีกร้อยขั้น
บันไดเหล็กแบบนี้นะครับ
เรื่องของหลักวิทยาศาสตร์เรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ธรรมชาติของลิง
เดี๋ยวเรามีให้นะครับท่านผู้ชมค่อยไล่ไป

นี่ฮะปิยชาติคงถิ่นนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

ถึงยอดเขาหน่อที่ข้างบนนะครับ

ด้านบนจะมีสถูปเจดี

คุ้มค่าอยู่นะคุณเจ็ดร้อยแปดสิบขั้นนะ

ไม่แต่พอเห็นแล้วขึ้นมาแล้วมันหายเหนื่อยนะ

โอ้โหขึ้นมาสวยจริงนะฮะ
คือยอดเขาที่เราขึ้นไป

มันจะมองไปถึงจุดที่ชาวบ้าน

ทีมข่าวเราอยู่เนี่ยแค่สามสี่สิบเมตร

เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าจุดนั้นน่ะ

ปียชาติเป็นยอดมนุษย์ ปียไม่ใช่

แต่ที่เขาทำบันไดไว้มาถึงยอดเขาเนี่ย

นั่นน่ะที่เราวงไว้ให้นะคือจุดที่เจอลิง

ยอดเหมือนกันนี่แหละแต่มันไม่ถึงกัน ค่ะ

เพราะฉะนั้นที่ทางเจ้าหน้าที่เทศบาล

ที่เรามาเป็นข่าวเมื่อวานแล้วคนถามหากันเยอะเนี่ย

แม่แล้ววิวนั่งคุยกันนี่นะ โอ้โหวิวนี่หลักล้าน นะฮะ แหมสวยจริง ค่ะ
คือพี่นพรบอกว่าพญาลิงพญาวานอนเนี่ยคนเท่าคนแก่ในพื้นที่บอกว่า
เขาจะชอบลงมากินอาหารที่วัดตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแล้ว
สมัยที่เจ้าวาดวัดเขาหน่อองค์เก่าท่านยังอยู่หลวงปู่แนมอะนะ
ท่านจะตีระคังตีระคังทีก็ลิงก็ลงมากินอาหารนะ
แต่ว่าส่วนตัวของพี่นพรเองเนี่ยไม่เคยเจอนะอืม
มาเห็นที่ชาวบ้านถ่ายรูปได้นี่แหละ ระหว่างนี้เราให้ดู
ลิงที่ได้เห็นล่าสุดวันนี้ด้วยนะฮะช่วงเย็นๆค่ำๆนะฮะค่ะ
ให้ดูไปด้วยนะครับนี่คือภาพล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวเราถ่ายได้มานะฮะชาวบ้านก็ถ่ายได้เยอะนะฮะ
คือทางพี่นพพรบอกว่า เรื่องของพญาวานอนเนี่ย
ส่วนตัวแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีจริงหรอกก็คงเป็นลิงทั่วไปนี่แหละนะ
จนล่าสุดชาวบ้านมาถ่ายรูปก็ได้เห็นออกก็เออหรือว่าจะเป็นจริงยังไง
เอาเป็นว่าช่วงเย็นวันนี้ก็ได้เห็นกันอีกทีนึง
แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าว่าสมัยก่อนนะครับที่วัดเขาหน่อเนี่ย
เคยเลี้ยงลิงยักษ์ตัวเกือบเท่าคนเอาไว้ในกรง
มันชื่อว่าเจ้าแจ็ค กับเจ้าเสมนะฮะสองตัวแบบนี้นะครับ
แต่ว่ามักจะมีเด็กชอบเอาไม้มาแห่มันเล่นมาก่อกวนมัน
ทำให้ลิงยักษ์เนี่ยอยู่แบบไม่เป็นสุข เขย่ากรงเขย่ากรง
จนชาวบ้านเกรงว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวกรงจะพัง
ถ้ากรงพังแล้วลิงออกมาละวาดเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเอากันไม่อยู่
ก็เลยย้ายลิงไปเลี้ยงไว้ที่อื่น ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนตั้งแต่ตอนนั้น
แต่เมื่อก่อนมีลิงยักษ์ตัวเท่าคนอยู่ที่วัดเขาหน่อ
พี่นพพรบอกว่าช่วงที่หลวงปู่แนมอดีตเจ้าวาดวัดท่านยังอยู่เนี่ย
หลวงปู่แนมเคยย้ายไปอยู่วัดเขาห้วยลุง ห่างจากวัดเขาหน่อไปสามกิโลเมตร
ปรากฏว่านี่ฮะท่านผู้ชมครับ ฝูงลิงมันก็ตามหลวงพ่อไปนะ
หลวงพ่อก็บอกว่าเอ๊ะตามมาทำไมกลับไปอยู่ที่วัดเขาหน่อสิ
ที่ถิ่นของพวกเจ้าอะแต่ลิงมันบอกว่า พอกลับมาแล้วเนี่ย
คือลิงมันก็ไม่ได้กินอาหงกินอาหารอะไรพวกนี้
เพราะว่าหลวงพ่อท่านอยู่ท่านจะคอยตีละครั้งแล้วเรียกลิงมากินอาหาร
แต่หลวงพ่อท่านบอกอย่าตามมาเลยกลับไปอยู่ที่เดิม
ลิงมันก็กลับมา แล้วกระทั่งหลวงปู่แนมท่านก็มรณภาพ ค่ะ
พอหลวงปู่แนมท่านมรณภาพ ไม่มีใครเจอพญาวานอนอีกเลยนะฮะ
ลิงอะเจอบ้างแต่ลิงตัวใหญ่แบบพญาวานอนไม่เคยเจออีกเลย
เขาเล่าว่ามีลิงตัวใหญ่จริงสมัยหลวงพ่ออยู่
ตอนนั้นหลวงพ่อพอเอาอาหารมาเลี้ยงตีละครั้งลงไป
ตัวใหญ่มันจะลงไปหาสมัยนั้นจริงเรื่องจริง
แต่หลังจากนั้นมาเราเจอเราไม่เจอเลย ไม่เคยเห็น
พาขึ้นเขามานี่สิบกว่าปีไม่เคยเห็น
นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราได้คุยกันหลายคนนะครับ
มีนายอนัญญานแขกอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านเขาหน่อยคนหนึ่ง
พาทีมข่าวของเราขึ้นเขาไปด้วยนี่ครับ

นี่ฮะคือแถวนี้เนี่ย ถ้าเห็นเนี่ยอันนี้ลิงสแหมนะฮะนะ
ไม่ใช่จะเป็นตัวนั้นหรือเปล่าไม่รู้เมื่อเย็น

นี่ดูท่าทางมันคุ้นเคยกับคนดีจังนะ
ปกติมันก็ไปหากินอยู่แถวข้างล่างนั่นแหละนะฮะ
นี่ค่ะคือนายอนันต์เนี่ยบอกว่าลิงสมตัวนี้เนี่ยเลี้ยงไว้อยู่แล้ว
ไม่ได้มาเจอบนเขานี่นะมันชื่อเจ้าบุญทิ้ง
นะ ถ้าถ่ายภาพได้ลักษณะตัวใหญ่แบบนั้นเนี่ย
ถ้าภาพถ่ายได้ขนาดนั้นก็แสดงว่าต้องมีจริงนั่นแหละ
เพราะถ้าอย่างเจ้าบุญทิ้งเนี่ยอันนี้คือลิงทั่วไป
ถ้าตัวเล็กแบบนี้แล้วสมมุติว่าจะให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง
แล้วถ้ามันอยู่บนเขาเนี่ยดูเจ้าบุญทิ้งเนี่ยลิงของพี่อนันต์เนี่ย
แล้วถ้ามันอยู่บนเขาแล้วคนที่อยู่ข้างล่าง
แล้วก็อยู่ที่ถนนแล้วก็ถ่ายขึ้นมาเนี่ยมันจะมองเห็นเหรอ
ค่ะ ถ้าถ่ายภาพแล้วมองเห็นกันขนาดนั้น แสดงว่าเออมันต้องใหญ่กว่าลิงปกติ

ขนาดคนไปนั่งอยู่ยังยังมองเห็นตัวเล็กเอง
ถ้าถ้าจะถ่ายมองจากข้างล่างขึ้นมานะ ตัวเล็กเองนะ
แต่ลิงไปนั่งอยู่ทำไมนึกประมาณคนประมาณตัวเท่าคน
แต่ถ้าเทียบลิงกับคนแล้วเนี่ยมันก็น่าจะตัวพอกับคนนะ
ลุงเชื่อไหมว่ามันมีพญาลิงจริง
มันน่าจะมีนะแต่ก็ไม่เคยเห็นจัดสักที
ก็อยากจะลองเห็นจะดูว่ามันว่ามันจะเป็นยังไง
ท่านผู้ชมครับก็นี่แหละฮะด้านบนยอดเขาหน่อนะ
แต่เป็นจุดคนละจุดกับที่มีคนถ่ายภาพลิงยักษ์

คืออย่างที่บอกว่าจุดที่พบเห็นลิงเนี่ยมันเป็นจุดที่คนไม่สามารถไปได้
เดี๋ยวฟังคุณปิยชาติลองอธิบายอีกทีแล้วแล้วกัน

ตอนนี้นะครับผมถึงแล้วนะครับ ยอดเขาหน่อนะครับ
เพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าที่นี่มีพญาวานอนจริงหรือไม่นะครับ
พอเราขึ้นมาครับ พอนับยอดเขานะครับ
ยอดที่หนึ่งยอดที่สองที่เห็นยอดเล็กกว่าเพื่อนนะครับ

นั่นคือจุดที่ชาวบ้านถ่ายรูปขึ้นมาแล้วก็เห็นลิงนะครับ
จะเห็นว่าโอ้โห ทางเนี่ยค่อนข้างลำบากครับ
คนไม่สามารถที่จะเดินไปได้
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าก็น่าจะเป็นพญาวานอน
หรือเป็นลิงตัวใหญ่นะครับที่ไป เกาะอยู่บนยอดเขาบริเวณนั้นครับ

จังหวะขึ้นไปช่วงกลางวันใช่ไหมฮะ

แต่ว่าตอนที่เราบินโดรนช่วงกลางวันเนี่ยฮะ
อากาศดีแจ่มใส ฟ้าสว่างโล่งแจ้งเนี่ย ไม่เจอ ค่ะ

แต่ตอนที่ลงมาแล้วตอนเย็นค่ำที่คนมาเยอะ
ตอนนั้นน่ะเห็น เห็นใช่ไหมเห็นอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะ ค่ะอ๋อ ใช่ที่เห็นตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งใช่ไหม
สองตัวก็ไม่รู้ใช่ไหมที่มี คนถ่ายได้ด้วยอะไรได้ด้วย ค่ะ
เดี๋ยวดูภาพเมื่อเย็นหน่อยภาพที่มีคนมาเห็นกันเยอะตรงนี้
อันนี้คือโดรนของเรา ใช่ไหมอันนี้คือโดรนของเรานะครับ
เดี๋ยวดูภาพใหญ่เลยโดรนของเราที่ถ่ายภาพลิงได้ในวันนี้นะฮะ
ภาพที่ถ่ายเห็นลิงวันนี้ฮะ เมื่อเย็นเย็นค่ำเนี่ย
ที่เป็นอ่านี่นะครับ เนี่ยมาสูงสุดได้เท่านี้นะ
คือวันนี้ช่วงเย็นค่ำก็ฝนตกลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะบินอีกสักรอบนึง ค่ะ
ชาวบ้านท่านหนึ่งที่ขึ้นกับคุณปิยชาติบอกว่าโอ้โหผมพาลิงผมมาด้วยเนี่ยลิงสมตัวเนี้ย
ตัวแค่นี้ลิงทั่วไปเนี่ยถ้าอยู่บนยอดเขาอย่างนี้จะถ่ายภาพเห็นกันเหรอ
ถ้าอยู่มุมข้างล่างเลยนะเดี๋ยวลองไล่ไล่ภาพชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างที่เห็นนะฮะ
จะเห็นว่ามุมที่ถ่ายขึ้นไปเนี่ยมันไกลอยู่พอสมควรนะ
ค่อนข้างสูงเลยแหละก็ความสูงมันตั้งพันเมตรใช่ไหม ครับ
พันเมตรนี่คือจากตีนเขาไปถึงยอดเขาหน่อนะ

นี่ไม่นับจากระยะทางตรงถนนแล้วมองขึ้นไปอย่างนี้นะ

ถ้าเป็นตัวเล็กนิดเดียวเหมือนเจ้าบุญทิ้ง

จะมองเห็นเหรอ อย่างน้อยถึงไม่ชั่นไม่ใช่ถึงขั้นแบบตัวใหญ่เท่าคนแบบอย่างนั้นก็มันก็ต้องใหญ่กว่าลิงปกตินะ นั่นน่ะสิ
หรือท่านผู้ชมว่ายังไง คุณผู้ชมลองส่งข้อความมาดูหรือใครเคยเจอใครเคยเห็นกันมาก่อนนะคะ
แต่เอาแบบนี้ไปคุยกับนักวิชาการด้วยเราต้องฟังความทั้งสองข้างนะถูกไหม
เราไปคุยกับนักวิชาการนะคะไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะสมมุติเอารูปนี้
เอารูปที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้นี่แหละเอาไปให้นักวิชาการดูเลยว่า
มันจะเป็นลิงยักษ์ได้จริงหรือเปล่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ได้จริงไหม ครับ
นางสาวสมหญิงทันหิกรนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษผู้เชี่ยวชาญเรื่องลิง
สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าทศเนี่ยนะคะครับ
ก็พินิจพิเคราะห์รูปที่เราส่งไปให้นะ แล้วก็บอกว่า เอาเป็นข้อมูลภาพรวมก่อนละกัน
ครับ จากการสำรวจนับประชากรลิงของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร
และการทำหมันลิงของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง จังหวัดนครสวรรค์
ตรงนี้เลย เลย ตรงนี้แหละ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นลิงที่มีขนาดใหญ่
ไม่เคยเจอลิงขนาดใหญ่ สายพันธุ์ที่เป็นขนาดใหญ่ไม่เคยเจอ อืม ไม่เคยค่ะ
ลิงที่เจอและกระจายพันธุ์ในประเทศไทยนะย้ำเลยนะในประเทศไทย
มีห้าชนิดนี้ค่ะคุณผู้ชม มีลิงกัง นี่ดังนี้เลยนะฮะ อ่า
มีลิงเสน ลิงวอก ลิงไอ้เงี้ย แล้วก็ลิงแสม ครับ ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ
ลิงเสนกับลิงสแหมดนะ มีทั้งสองชื่อนะ เออเขาไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะ
บางท่านบอกบอกโอ้ยลิงเสนเขาอ่านลิงสมไม่ใช่มันมีทั้งลิงเสนทั้งลิงสม
หน้าตาเขาไม่เหมือนกันนะลิงเสนหน้าเขาแต่งหน้า เออ ลิงเสนจะดูตัวใหญ่กว่าด้วย
น้องถ่ายภาพไว้วันนี้วันศุกร์นอนดึกได้ เผื่ออาจารย์ถามคุณครูถาม
ตอบได้เลยทีนี้ สิ่งที่ลิงที่พบในประเทศไทยห้าสายพันธุ์ห้าชนิด
คือทั่วประเทศไทยมีแค่ห้าสายพันธุ์นี้ค่ะ ซึ่งไม่มีตัวใหญ่กว่านี้
ซึ่งเราก็จะเห็นลิงกังลิงวอกอะไรเราก็เห็นกันอยู่ถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเลยว่าลิงที่พบเห็นชัดในภาพเนี่ย
มันน่าจะเป็นหนึ่งในห้าชนิดนี้แหละมันเป็นชนิดอื่นไปไม่ได้หรอก
แต่เรื่องตัวเนี่ยว่ามันจะใหญ่จะเล็กขนาดไหนเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกแบบนี้ค่ะบางทีการมองจากที่ไกลเนี่ย
มันไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าไซส์มันเล็กหรือใหญ่
บางทีเนี่ยเราบอกเอาตามความรู้สึกของเราเฉยว่า
ไกลขนาดนี้มันต้องใหญ่สิแต่มันไม่สามารถที่จะชี้ชัดฟันทงลงไปได้ว่าใหญ่หรือว่าเล็ก
แต่เดี๋ยวน่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแหละ
เพราะว่าถ้าเห็นลิงชัดแบบนี้แล้วเอาแน่ว่ามันมีตัวตนอยู่นะ
แต่เรื่องขนาดเนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบต้องมีคนตรวจสอบแน่
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศของการท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของประเทศไทย